นักธุรกิจห้างผ้าในเมืองนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะบริจาคเงินตัวเลขประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท
ให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
เพื่อร่วมกันในการที่จะบูรณปรียอดของพระบรมธาตุเจดีครับ
นายจิมมี่ชวาลานะครับนักธุรกิจห้างผ้าจิมมี่
เมืองนครศรีธรรมราชอายุห้าสิบแปดปี

วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช

พร้อมกับข่าวที่นายจิมมี่นั้นได้บริจาคเงินจำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาท
เพื่อซื้อทองคำบุรณปลียอดองค์พระบรมธาตุเจดีครับ
นายจิมมี่เปิดใจว่าจากการศึกษาประวัติศาสตร์ของปรียอดทองคำองค์พระบรมธาตุเจดีย์
และคำนวณจากค่าเงินในอดีตกับปัจจุบันแล้ว
เห็นว่าการบูรณะต้องใช้ทองคำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม
เตรียมมอบเงินจำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาท
ใช้เปลี่ยนทองคำบนปลียอดองค์พระบรมธาตุเจดีย์ใหม่ทั้งหมดครับ
เพื่อให้ชาวพุทธและก็นักท่องเที่ยวนั้นมากราบไหว้สักการะองค์พระบรมธาตุเจดี
และได้ชมปลียอดทองคำที่สวยงามเหลืองอร่าม
โดยปราศจากคราบสนิมที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับจะให้เลขาส่วนตัวนำตัวแลกเงินจำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาท
นามชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเงินจำนวนนี้เป็นเงินของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ชาวนครศรีธรรมราชทุกคนที่มาอุดหนุนห้างผ้าจิมมี่ของตนตลอดมาหลายสิบปี
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษานะครับ
นายจิมมี่ชวาลาถือสัญชาติอินเดียครับ
เป็นเจ้าของห้างผ้าจิมมี่ในย่านการค้าท่าวัง
ซึ่งก็สืบทอดมาจากบีดานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
จนขึ้นมาเป็นนักธุรกิจอันดับต้นของเมืองนครศรีธรรมราช
และได้ช่วยเหลืองานการกุศลในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างต่อเนื่องครับ